ค่ะ ดิฉันธัญมนศรีผ่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลำนาลายนะคะ
ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
ทางเทศบาลก็ยินดีที่จะชี้แจงตรงนี้นะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเวลาประมาณ
หกโมงเย็นก็มีโทรศัพท์มาแจ้งดับเพลิงว่าเอ่อ
เห็นแมวซึ่งตัวใหญ่เหมือนกับเสือป่า ให้เทศบาลช่วยจับไปปล่อยหน่อย
ดับเพลิงก็ออกไปกันสองคนนะคะ สามคนทั้งคนขับ
ออกไปแล้วพอไปถึงเนี่ยก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยจับไว้แล้ว
ชาวบ้านก็บอกว่าเออมันไปวิ่งมายังไงไม่รู้มาเจอตาข่ายเหมือนกับเปอะ
เขาก็เลยช่วยกันจับเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วก็บอกว่าให้เทศบาลช่วยจับไปไปปล่อยหน่อย
เขาคิดว่าไม่น่าจะใช่แมวน่าจะเป็นเสือปลาเพราะว่าตัวมันใหญ่มันลาย
มันไม่เหมือนปกติทั่วไปอะค่ะ เขาก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเอ่อ
มันเป็นอะไรกันแน่แต่เขาก็เดาว่าเป็นเสือป่าเพราะว่าเขาคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็พอจะจับมันก็ขู่ เขาก็เลยไปหาถุง
ชาวบ้านก็หาถุง เหมือนถุงปุ๋ยอะค่ะ มาให้ใส่ มาให้ใส่
แล้วก็เอาไปปล่อยที่เขาหินกิ้งนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเอ่อ
ตะข่ายแล้วก็ถุงที่เห็นเนี่ยก็เป็นของชาวบ้านแถวนั้น
ไม่ไม่ใช่เป็นของเทศบาลที่เตรียมไปนะคะ พอดีว่าน้องเทศบาลเนี่ย
ที่ทำงานประชาสัมพันธ์ก็ลงเฟซว่าเทศบาลได้ทำงานอะไรไปบ้าง
ซึ่งปกติเทศบาลก็จะลงเฟซเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบว่า
เทศบาลได้ทำอะไรบ้างในวันวันหนึ่งได้ช่วยเหลือประชาชนอะไรบ้าง
เคสนี้ก็ได้ลงเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อ
เจ้าของมาตามในวันที่ ยี่สิบสาม ตอนบ่ายๆนะคะ พอมาตามก็พากันไปที่เขาหินกิ้งก็
ก็ไม่เจอเจ้าของก็เลยแจ้งความ แจ้งความเสร็จแล้ววันที่ยี่สิบสี่
ตอนเช้าก็มาพบนายกอีกนะคะ ก็นายกก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
พาไปหาอีกก็ก็ไม่เจออีกเช่นกันนะคะและตอนนี้เทศบาลก็เลยได้ประกาศด้วย
แล้วก็แจ้งไปยังหน่วยต่างๆ ว่าถ้าเกิดใครเห็น แมวลักษณะแบบเนี้ย
ก็ให้ช่วยแจ้งเทศบาลด้วยจะได้นำส่งคืนเจ้าของนะคะ ตรงนี้ก็เทศบาลยังไม่ได้เคยชี้แจงเลย
ก็อาจจะเป็นข้อบกพร่องนะคะที่ทำให้คนเข้าใจไปต่างๆนานาว่า
เทศบาลเนี่ยเอาตะข่ายเอาเหล็กเอาอะไรไปจับ
ความจริงไม่ใช่นะคะ ชาวบ้านเขาจับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เพียงแต่ว่าเรานำไปปล่อยไว้ที่เขาหินกิ้งนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติงาน
แล้วก็เป็นข้อมูลจากที่ชาวบ้านกลุ่มนั้นนะคะที่แจ้งมาได้ให้ข้อมูลกับนายกค่ะ